คุณผู้ชมคะอาเซียนกำลังถูกจับตาจากนักลงทุนทั่วโลกนะคะ
เพราะว่าอาเซียนนั้นถือว่ามีขนาดทางเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับเจ็ดของโลกค่ะ
เป็นการเปิดโอกาสการลงทุนให้กว้างขึ้นในประเทศอาเซียน

เป็นกองทุนใหม่ที่กองทุนบัวหลวงเสนอขาย
จากแนวคิดการผสานจุดแข็งของแต่ละประเทศในอาเซียน
และเป็นการเปิดโอกาสการลงทุนให้กว้างขึ้น
เพราะเรามองเห็นการศักยภาพการเติบโตในภูมิภาคนี้

ก็คิดว่าสามารถเติบโตได้ประมาณ สี่จุดเก้าถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี

รายได้ที่เพิ่มขึ้นของประชากรในภูมิภาคนี้

เพราะเราเห็นว่าโอกาสการลงทุนมีมากมายทีเดียว
เพื่อหาหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีในแต่ละประเทศ
เข้าสู่พอร์ตกองทุนด้วยตัวเอง
กองทุนบัวหลวงได้รับรางวัลบริษัทจัดการกองทุนยอดเยี่ยม
ประเภทลงทุนหุ้นภายในประเทศประจำปี สองพัน
และการคัดสรรหุ้นเชื่อมั่นในการลงทุนระยะยาว
จึงมีความมั่นใจในการขยายการลงทุน
ไปยังกลุ่มประเทศอาเซียนในครั้งนี้
ทีมงานผู้จัดการกองทุนและนักวิเคราะห์ของเรา
เตรียมการมาเป็นเวลาสามปีแล้ว
เราเข้าไปเยี่ยมชมกิจการลงพื้นที่
ตรงที่ประเทศมาเลฟิลิปปินส์อินโด
ถือได้ว่าไปกันครับทุกเดือนนะฮะ

เพื่อไปเฟ้นหาบริษัทที่อยู่ในวงจรรุ่งเรืองเติบโต
บีอาเซียนเปิดเสนอขายหน่วยลงทุนครั้งแรก
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มีนาคม

บาท บวกค่าธรรมเนียมการเสนอขายร้อยละหนึ่งของมูลค่าซื้อ
โดยกำหนดมูลค่าซื้อขั้นต่ำของการซื้อครั้งแรกและครั้งต่อไป ห้าร้อย บาท